คุณผู้ชมมีเหตุยิงกันเกิดขึ้นที่ปฐุมธานีนะคะ

ดเงินแล้วไม่ได้เงินแล้วก็เลยต้องยิงระบายอารมณ์หรือเปล่านะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อ
สาขาหมู่บ้านนารินทองตำบลคูคศอำเภอลำลูกกาค่ะ
เกิดขึ้นช่วงกลางดึกที่ผ่านมานี่แหละ
โดยตำรวจภูทรคูคศพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเขตหนึ่ง
หน้าจอร้าวแบบนี้เลยแล้วก็มีกระสุนปืนเนี่ยฝังอยู่หนึ่งนัด
ยังไม่ทราบขนาดนะคะว่าเป็นกระสุนปืนชนิดไหน
ตอนนี้ก็ได้มีการเก็บกระสุนนี้ไว้เป็นหลักฐาน
ไปถามพยานค่ะเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่า
เห็นชายหญิงคู่นึงขับรถนั่งส่วนบุคคลแบบห้าประตูมาจอดใกล้ที่เกิดเหตุ
สักพักหนึ่งก็มีปากเสียงกับผู้ชายที่นั่งอยู่ในรถค่ะ
จากนั้นก็ขับรถหลบหนีไปทั้งคู่
ล่าสุดชุดสืบสวนประสานขอภาพวงจรปิดจากธนาคารกรุงเทพ
แล้วก็เร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะหลบหนีนะคะ
ทำให้คนร้ายไม่สามารถกดเงินสดจากตู้ได้ก็เลยโมโห
แล้วก็เอาอาวุธปืนมาก่อเหตุเพื่อระบายอารมณ์
เดี๋ยวตำรวจจะเร่งติดตามตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็วค่ะ